ท่านผู้ชมครับ ท่านเคยไปที่เขาสามมุกที่
จังหวัดชนบุรีกันหรือเปล่าค่ะนะฮะที่นั่นเนี่ยลิงเยอะอ่า
แต่ลิงเยอะค่ะนักท่องเที่ยวเอาหงอาหารไปให้ลิงเนี่ยเยอะ
มีนักท่องเที่ยวหนุ่มคนหนึ่งนะฮะเขาไปเจอลิงตัวหนึ่งในสภาพแบบถุงพลาสติกเนี่ยคลุมหัว
แล้วมันน่าจะตายอย่างทรมาน เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ค่ะ
คนเนี่ยคือฆาตกรที่ธรรมชาติสร้างขึ้นจริงๆ ดูสิ ดูหน้าลิงตัวนี้นะ
มันคงจะหายใจไม่ออกจนโพงจมูกแบบ ดูดิ มนุษย์
ที่เขาบอกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ จะดูทำกับพวกมัน เหมือนมันไม่ใช่สัตว์อะ
คนเราใจแบบ วอนเถอะอย่าเอาอะไรให้มันกินในถุงเลยจริงๆนะไม่จะเลี้ยงมัน
เนี่ยฮะคนที่เขาถ่ายคลิปไว้คือนายพงพัฒน์ วีระดีตานนท์อายุ
ว่าไปถ่ายรูปที่เขาสามมุก มองไปรอบรอบเห็นอะไรสีน้ำตาลเหมือนหิน
เดินไปดูใกล้ใกล้ไม่ใช่หิน มันคือลิงที่มีถุงพลาสติกติดอยู่ที่หน้า
สภาพเหมือนเพิ่งตายเพราะว่าตัวยังนิ่มอยู่ก็เอามาดูว่าเป็นอะไร
ลิงตัวนี้เอาหน้ามุดเข้าไปในถุงแล้วก็เอาหน้าออกมาไม่ได้ฮะ
แล้วก็ตกลงไปในทะเลก็จมน้ำมีเลือดออกจมูกออกปาก
เห็นแล้วแบบน้ำตาไหล เชื่อว่ามันต้องทรมานก่อนตาย
ไม่รู้ว่ามันจะคงจะมุดมุดหาอะไรอะหงอาหารในถุงพลาสติกอะ

มันคงจะมุดมุดมุดมุดแล้วก็เอาออกจากหัวไม่ได้ เนี่ยครับ
วันนี้เราไปตรวจสอบแถวพื้นที่เขาสามมุกนะฮะ
ที่นี่นักท่องเที่ยวไปเยอะครับไปดูวิว
ดูทะเลเห็นชายหาดบางแสนเนี่ยลิงก็เยอะ
คนขึ้นไปก็รู้ว่าลิงเยอะก็มักจะ
เอาอาหารไปให้มัน โยนก้งโยนกล้วยโยนผลไม้ให้มันกินนะฮะ ใช่
มันก็ไม่กลัวคนนะมันคงแบบชินแล้วอะเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยถุงพลาสติกก็เยอะ ติดตามโขดหินถูกทิ้งถูกอะไรเอาไว้
มันก็เลยเนี่ยฮะเป็นผลเสียไปหมดเลย อ่า จำภาพเจ้าลิงตัวนี้เอาไว้แล้วก็
อย่าเอาอาหารไปให้ลิงเลยฮะถ้าสงสารมันก็อย่าให้อาหารมัน
งั้นมันจะเป็นอย่างนี้ ครับ จริงค่ะ